อบ
ตมหาสนุก
กับช่วงนี้เต็มๆนะครับช่วงอบต.ขอท้า
อบตขอท้า
ได้เวลาร่วมพลยกตำบลใส่เต็มร้อยเพียงใช้สองมือประคองสองตาจับจ้องไข่ใบน้อยๆกับภารกิจที่มีชื่อว่าร้อยเรียงไข่ภารกิจของตัวแทนในตำบล
กับการลำเลียงไข่ให้เร็วที่สุดพิชิตตำแหน่งสุดยอดความสามัคคีชิงศักดิ์ศรีเพื่อตำบล
จะร้อยหรือไม่ เร็วขนาดไหน เดี๋ยวรู้กันครับ
เมื่อก่อนอยู่ท้ายเบรก ช่วงชิงความเป็นที่สุดของการลำเลียงไข่
แต่ช่วงนี้คุณผู้ชมนะครับบอกว่าอยากดูเต็มๆเล่นกันแบบเต็มๆเอามัน
มันกติกาแบบใหม่ของอบตขอท้าก็เลยเกิดขึ้นนะครับ
จากลำเลียงไข่ปกติ

ร้อยเรียงไข่ คนหนึ่งร้อยคนลำเลียงไข่ให้ไวที่สุดนะครับ
ใครลำเลียงไข่ไวที่สุดจะเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศไทย
ดูสิว่าอบตแรกก็คืออบตเกาะหวายจะทำสำเร็จหรือไม่
แต่ท่านนายกคิดว่าจะสำเร็จไหมครับ

สำเร็จนะครับเพราะ เพราะมีผู้เชี่ยวชาญด้านไข่มาช่วยนะครับ

ท่านเป็นนายอำเภอปากพลีนะครับ ท่านณัฐพงศ์สิริบุญสวัสดีครับ

ไข่นี่ถือว่าเป็นอาหารหลัก แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดในบรรดาอาหารไม่มีกระดูกด้วย ครับ
งั้นเราไปเริ่มแถวกันเลยดีกว่าครับทั้งสามท่านนะครับ

ครบร้อยพอดีเชิญ
เอาแล้วนะครับ พร้อมนะครับผมจะเริ่มลำเลียงไข่นะครับ
หนึ่งร้อย คนอบตเกาะหวายขอให้ทำให้ไวที่สุด
จะเป็นแชมป์ในประเทศไทยหรือไม่

ไปแล้วนะครับตอนนี้ไปแล้วนะครับ
ท่านนายอำเภอท่านนายกไปเลยเร็วเร็ว

โอ้โหยาวยาว
เร็วอีกเร็วอีกเร็ว อีกเร็วอีกเร็วอีก เร็วอีกเร็วอีกเร็วอีก เร็วอีกเร็ว โอ้โห ยาวยาว เอา เร็ว
เกือบ โอ้โห ใหญ่ล่วงนะ โอ้โหเร็ว โอ้ใจหายใจคว่ำ ยังไง เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วโอ้โหเร็วเร็วเร็วเร็วไหลไปเรื่อยเรื่อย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

ขอปรบมือให้ดังเลยครับ
เอาละครับความสนุกสุขหรรษาแบบ
นี้นะครับกำลังจะบุกไปทุกที่ทุกตำบลนะครับ เตรียม
ตัวกันให้พร้อมนะครับเรากำลังจะไปหา
ท่านถึงที่อบตนะครับ รายการอบ
ตมหาสนุกนะครับไม่ว่าจะอยู่
ที่ไหนมีอะไรดีๆเรื่องราวของคน
สัตว์สิ่งของต่างๆที่อยู่ในอบตของ
ท่านน่าสนใจไม่มีที่ไหนในประเทศบอก
มาทางไทยรัฐทีวีนะครับหรือ Facebook
ได้เลยนะครับผมอ้าวแล้วตอนนี้ต้องขอ
ขอบคุณนะครับผมท่านนายกอบต.
เกาะหวายนะครับและชาวเกาะหวายมากนะครับ และ
ที่สำคัญนะครับวันนี้ให้เกียรติมาลำเลียง
กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอ
อปากพลีนะครับท่านณัฐพงศ์สิริบุญ ขอบพระคุณครับแขก
รับเชิญคนสำคัญของเราครับคุณต๊อก

นะครับพาหนะที่พาเราเดินทาง
ไปทุกที่ทั่วประเทศนะครับ อีซูซุ
ดีแม็กซ์ครับ อย่าลืมนะครับ

ทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็นสนุกทุก
ที่ทั่วไทย สู้กันทุกวัยสาม

อบตมหาสนุกทางช่องไทย
รัฐทีวีวันนี้สวัสดีครับ

ออกออกออกออกออกออกออกออก

ระหว่างหนึ่งปลาทูหรือ
สอง ปลาดูประก

ง ดิบดิบดิบ ไป

ครับผม ไอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเดี๋ยวก็มา เอาเอา สีฟ้าสีฟ้ายังไงสี
ฟ้าไม่ไหวแล้ว มีปัญหาครับล้างจานมา

จานหมด